ก่อนหน้านี้ค่ะน่าจะเป็นอันดับต้นเลยนะ
ที่เราได้ยินข่าวว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลมากที่สุด

ผู้หญิงคนนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี

วันเกิดเนี่ยก็ต้องมีการโปรยทาน
แต่โปรยทานของเธอธรรมดาไม่ได้ค่ะ
โปรยทั้งเงินโปรยทั้งทองไปเลยจ้ะ

จัดเมื่อวานค่ะแล้ววิธีการและวิธีการโปรยเงินคุณโปรยจากฟากฟ้าเลย

มีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่

บินผ่านบ้านดิฉันบ้างเถอะค่ะดิฉันขอแค่ เยอะไหมเยอะไหม เยอะ

เคยถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะสิบห้าใบเก้าสิบล้านบาท
จัดงานวันเกิดคนมาร่วมงานคึกคักเลยค่ะ
สามพันกว่าคน
กิจกรรมสำคัญเมื่อสักครู่นี้เลยไฮไลท์ของงาน
สร้อยคอทองคำด้วยน้ำหนักหนึ่งสลึงสามสิบเส้น
แจกธนบัตรฉบับละยี่สิบบาท เจ็ดหมื่นบาท
รวมทั้งหมดรางวัลที่เธอจัดไว้สามแสนบาท
พารามอเตอร์ค่ะร่มบิน
บินขึ้นไปบนฟ้าเลยแล้วก็โปรยเงินแล้วก็ทองลงมาด้วยนะ
มีชาวบ้านมารอมาร่วมงานด้วยมารอด้วย
รอเก็บเงินประมาณ สามพัน คน
เขาบอกบรรยากาศเฮฮาสนุกสนาน

อยากได้ไงอยากไปร่วมงานเอออยากไปร่วมงาน
คุณวลีเจ้าของวันเกิดบอกว่าแนวคิดการจัดงานมาจากความภูมิใจ
ถูกรางวัลเก้าสิบล้านบาทนี่แหละเชื่อว่าเทวดามองเห็นความดี
อีกทั้งวันนี้เป็นโอกาสทำบุญบ้านด้วยนะคะ
อยากจะมอบความสุขให้กับญาติพี่น้องให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงาน
เนี่ยเขาก็ดีใจกันไปอุ้ยได้ทองคนนี้ได้ทองนะคะ

พบเจอแต่สิ่งดีและประสบความสำเร็จในชีวิตเช่นเดียวกับเธอค่ะ

ได้ไปเก้าสิบล้านก็โปรยไปสามแสนใช่ไหม

ถ้าเทียบอัตราส่วนก็ไม่เยอะไงสามแสนกับเก้าสิบล้านนะถ้าเกิดว่าถูกล้านหนึ่งโปรยไปสามแสนเนี่ยไม่ได้ ไม่เอาค่ะไม่เอา ใครอยากดวงเฮงเหมือนเขาอะจ้อง
หน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้เราก็จะไปส่องกันว่าจะเห็น